ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของแต่ละเดือน
และแน่นอนครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ
ทางด้านของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่
ดังนั้นคุณผู้ชมก็ยังคงได้รับชมการออกรางวัลทุกรางวัล

นี่ฮะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยพันโทหนุนสันสนาคม
ผู้มนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจนะครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการถ่ายทอดสด
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ครอบคลุมและเข้าถึงประชาชนมากที่สุดนะครับ
สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงและกว้างขวางด้วยฮะ อืม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็น แสดงถึงความโปร่งใสไม่สามารถทำให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เห็นได้เลยถ้าไม่มีช่องดีๆไม่มีช่องทางดีๆในการที่จะถ่ายทอดไปสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในครั้งนี้เราก็ได้ร่วมมือกับช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีนะครับในการถ่ายทอดทุก
ก็โดยประมาณก็จะเริ่มเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับของทุกครั้งที่มีการออกรางวัล ไทยรัฐทีวีนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ปีนี้ ได้รับเลือกนะครับให้ถ่ายทอดสด การออกสลาก ทุกๆงวดนะครับของประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีมากครับแล้วก็ เหมือนอย่างเช่นที่ไทยรัฐทีวีทำมาตลอดเราก็จะทุ่มเท ทำงานตรงนี้ให้เต็มที่นะครับแล้วก็
กระจายข่าวสารต่างให้ประชาชนได้รับรู้นะครับว่าสลากออกอะไร
แล้วก็แถมมีละครซิตคอมด้วยนะครับที่เราจะ ถ่ายทอดไป ทุกวัน
ในช่วงที่เราออกสลากด้วยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่ติดตามอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้นะฮะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้นะคุณนะ
ปัจจุบันนับเป็นปีที่เจ็ดในการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ
ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่แสงให้เห็นถึงความร่วมมือ
ระหว่างภาครัฐและเอกชนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงาน
เพื่อบริการประชาชนให้สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างกว้างขวางนะครับ
สร้างความเชื่อมั่นในความโปร่งใสของกระบวนการออกรางวัล
ตลอดจนเห็นอุปกรณ์และกระบวนการทุกขั้นตอนนะฮะ
ป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงเชื่อการแอบอ้างของมิจฉาชีพ
มีการหลอกลวงทางสื่อออนไลน์ต่างอยู่ในปัจจุบันนะครับ

คือคนที่ดูผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะฮะคือไม่ได้ไปลุ้นที่สำนักงานหรอกนะฮะ
แต่ลุ้นผ่านหน้าจอก็จะเห็นความโปร่งใส

แล้วก็เห็นการออกรางวัลในทุกรางวัล
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเลขท้ายเลขหน้าเลย

ก็ถือว่าลุ้นหน้าจอไปพร้อมกับไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่ค่ะเกาะติดหน้าจอให้อารมณ์เหมือนกับอยู่หน้าขอบเวทีเลย